สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ โอเค สด ให้เยอะ ครบถ้วน
ทุกวันอย่าลืมนะคะเจอเราไลน์กันมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ เอาละค่ะวันนี้มีเรื่องราวดีๆ น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวมา
เป็นเรื่องที่ทุกคนติดตามมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
นะคะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ก็ กรอบใหญ่ๆกันเลยค่ะ
ซัดเบนท์เรสซิ่งฟอกเงินสอบแพทย์ณปภา
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยค่ะณตอนนี้เลยเนี่ยค่ะก็กำลังสอบกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้อย่างที่มีข่าวออกมาว่า
เดี๋ยวคุณแพทย์จะพาคุณเบ้นเรสซิ่งไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งแต่บ่ายสามมาจนถึงเวลานี้เนี่ยก็ยังสืบสวนสอบสวนกันอยู่ให้ปากคำกันอยู่นะคะ
จริงเรื่องเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานนะคะรองผบตำรวจเนี่ยก็กล่าวว่า
เป็นร้านของนายอัครกิจก็คือคุณเบนส์เรซิ่งโดยใช้เวลาตรวจค้นกว่า หก ชั่วโมง
เบื้องต้นจากเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พบปืนสองกระบอกมีทะเบียนครอบครองโดยนายอัครกิจเนี่ยหนึ่งกระบอก
ส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็นรถที่ไม่พบเอกสารแสดงที่มา
นอกจากนี้ก็ยังพบแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์นะคะ

ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็อายัดเอาไว้ตรวจสอบที่มาอีกครั้งหนึ่ง
จากข้อมูลก็พบความเชื่อมโยงของรถหรูยี่ห้อลัมโบกินี
สีเทาดำมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยนะคะ
ที่คุณเบนส์เรซิ่งครอบครองอยู่ว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่าย
เนื่องจากว่าลูกน้องของนายไซสนะให้การซัดทอด
ก็คือคุณบอยเนี่ยนะคะคุณบอยหน้าคำซัดทอดมาว่า
สินที่ได้จากการค้ายาเสพติดของเครือข่ายนั้น
เปลี่ยนเป็นรถยนต์หรูยี่ห้อต่างและหนึ่งในรถยนต์หรูเนี่ยนะคะ
เครือข่ายก็ถูกส่งต่อไปไว้ที่คุณเบนส์เรสซิ่งนั่นเอง
แล้วยืนยันไว้แบบนี้นะคะว่าตอนนี้นายอัครกิจก็คือ
คุณเบนส์เรสซิ่งตอนนี้ก็เป็นเพียงผู้ต้องสงสัย
มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็กำลังไปสอบสวนนะ
สอบสวนอย่างเข้มเลยทีเดียวนี่หลายชั่วโมงแล้วนะฮะ
ออกมาเลย เมื่อวานนี้ล่าสุดเนี่ยก็มีมอเตอร์ไซค์ไปจอดเพิ่มอีกหนึ่งคัน ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแบบมอเตอร์ไซค์ที่ไม่รู้ว่าใครเอามาให้
แต่ไปจอดไว้ที่เดียวกับลัมโบกินี่

ใช่แล้วก็ล่าสุดตำรวจได้ตรวจสอบแล้วว่า

ทุกคนใครกลัวไม่รู้เอามาทิ้งไว้ที่ต่างหมดเลย
ถูกต้องก็คือเอาของกลางมาไว้แต่ตัวไป

หรือว่าไปพบกับปปศนะครับผมนะฮะ

วันนี้ต่างคนก็ต่างรอว่า

เรสซิ่งพบปศให้ปากคำแล้วนะครับ

คุณเบ้นวันนี้เนี่ยมาพร้อมทนายครับ
แล้วก็พี่ชายรวมถึงคุณแม่ด้วยนะครับผม
ไร้นะครับผมเงาของคุณแพทย์นับประพา
ไม่ได้ร่วมเดินทางมาวันนี้มาโดยรถนะครับฟอร์จูเนอร์นะฮะ
สีขาวหมายเลขทะเบียนสามกลนะแปดสี่ศูนย์สามกรุงเทพ
เมื่อเข้าให้ปากคำนะครับและนำเอกสารพร้อม
แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์เข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ
กรณีมีชื่อครอบครองรถยนต์รัมโบกินี่

นายไซสนะแก้วพิมพานะครับผม
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดนะข้ามชาติ

จับตัวได้ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดนะครับกับพี่สื่อมวลชน
และมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างชัดเจนเลยทีเดียว
นะครับผมนะฮะล่าสุดนะครับผมที่ร้านการตรวจค้น
เชื่อมโยงกับนายอูและนายนัทพลนาคคำ
สองผู้ต้องหาคดียาเสพติดในเครือข่ายของนายไซสนะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ในระหว่างการขยายผล
ส่วนความสัมพันธ์ของเครือข่ายกับคนในวงการบันเทิงวงการไฮโซ
ยังมีข้อมูลจากการสืบสวนพบว่ามีอีกหลายบุคคลนะฮะ

แต่อยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อหาหลักฐานต่อไปฮะ
โอ้โหหลายวงการมากคืนนี้ต่อกันไปแบบมากมายเลย
เดี๋ยวเราก็รอดูว่าหลังจากที่คุณเบ้นวันนี้เข้าไป
ให้ปากคำแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนรออยู่ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับผมตำรวจ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ประกันตัวออกมาหรือไม่

ใช่เพราะเมื่อกี้เห็นลมตีขึ้นมาอีกแล้ว

ตอนแรกนึกว่าอยู่กับแมงกระพุน

เป็นข่าวที่น่าเหนื่อยใจอีกเหมือนกันเหนื่อยอีกแล้วเหมือนกัน
อะไรอีกครับ นี่ฮะ แล้วกันเนี่ย ยึด

เรื่องราวต่างนานาที่เกิดขึ้นในโลกของเรานี้

กรมศุลกากรก็จับแก๊งข้ามชาติ
ลักลอบขนส่งเกี่ยวกับเรื่องของ

เกร็ดตัวนิ่มเนี่ยนะหนักถึง สองจุดเก้า ตัน
โอ้โห มูลค่านี่เกือบเกือบสามสิบล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม
ผ่านประเทศไทยมา นะ ครับ
จริงแล้วต้นทางมาจากไนเจรีย
ก็ขนส่งผ่านตุรกี
แล้วก็ผ่านเมืองไทยมาประมาณนี้
เมื่อตอนสิบโมงเช้าของวันที่สองกุมภาพันธ์
ก็มีการตรวจยึดครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่สี่ธันวาคม
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นแล้วก็อายัดสินค้าสำแดง
เที่ยวบิน ที เค ศูนย์หกสี่ จำนวน สามสิบสี่ ห่อ
หยิบห่อเลยประมาณนี้
ขนส่งจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก
ผ่านประเทศตุรกีมาไทย
ปลายทางอยู่ที่กรุงเวียงจันทร์ ที่ลาว ที่ลาว
สปปลาวค่ะ อืม
ตรวจยึดได้เนี่ยนะคะเป็นเกร็ดนะหนักถึง สองจุดเก้า ตัน
คาดว่านะฮะตัวนิ่มเนี่ยคงจะต้องตายไปเนี่ยนะฮะประมาณ หกพัน ตัว
ถ้าจะได้เกล็ดของมันมาขนาดนี้
มูลค่าปลายทางที่เวลาเขาขายกัน
เกร็ดตัวนิ่มเนี่ยตกกิโลกรัม
ละ สี่หมื่น บาท ฮะ สี่หมื่นบาท แล้วนี่เกือบสามตัน
นี่เกือบสามตันก็เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะคูณสิ
เพราะอะไรเพราะเขาต้องการจะนำไปใช้

คือตอนนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องติดตามนะฮะ

ตามความผิดฐานพรบฟอกเงินต่อ

พี่ก็มีเครือข่ายไม่ใช่เหรอคะ

ของพี่คนนี้เขาเป็นเครือข่ายไซสนะของพี่เป็นเครือข่ายอะไรคะ?

ไปไปช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชม

หนูเห็นแล้ว เพิ่งจะเคยเห็นก็วันนี้แหละคุณผู้ชม เคยเห็นหมาแอปไหม

กลับมาอยู่ต่อข่าวใส่ไข่นะครับผมเอาล่ะ

ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปครับ นี่เห็นไหมพี่มันเดินลากมันเดินลาก โอ้โหดูครับ รถเหยียบมา
แน่ๆฮะทรงนี้ ไม่พี่แล้วมันทำให้รถตรงนั้นเนี่ยต้องชะลอตัวกันหมดมันก็รถมันก็ติดขัดในระดับหนึ่งอะหนูว่า เพราะรถ เขาเขา ลาก อยู่กลาง ถูก ต้อง โอ้ถ้าเป็นเหมือนพี่การ น่ะ
พี่เชา เจอพี่เชาก็ ต้องจอดแหละ เนี่ย แน่นอน นะแท็กซี่จอดแล้วนะฮะ ถนน เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมา แท็กซี่มาแล้วนะคะแท็กซี่มาแล้ว แท็กซี่จอด นะคะ ใช่เหมือนเหมือนเขาโดนรถ รถทับหลังอะ อืมมาปุ๊บ แท็กซี่ เหมือน เหมือนผาพิการอะ นะฮะ โอ้ โดนทับโดนพึ่ง ทับมาเลยด้วย ส่งนะ แท็กซี่ไม่ไหวสงสารครับ
ลงมาปั๊บ เอาละฮะคุณหมาเริ่มประกอบร่างครับเดินครับผมโหสุดยอดฮะ
มองหน้าแท็กซี่ด้วยครับ มองหน้าแท็กซี่ด้วย ฉันรู้แล้ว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
ชั่วโมงนะครับคนเข้าไปดูกว่า ห้าแสน ครั้งเลยทีเดียว
โดยส่วนใหญ่จะรู้สึกขำขันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็สงสัยว่าแท้จริงแล้วเนี่ย
เจ้าสุนัขตัวนี้มันเป็นอะไรกันแน่ขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าในเหตุการณ์นี้คือซอยมันธนาแถวๆนู่นครับค่ะ
ใครที่อยากเจอก็ไปเจอได้นะครับ
มันเมื่อย หรือว่าเมื่อยบางคนก็บอกว่ามันคันหรือเปล่ามันมีเห็บหรือเปล่ามันคัน
ใช่ที่ม้าบอกว่ามันจะยืดก่อน
มันจะยืดหน้ายืดหลังอันนี้อาจจะไปทำอะไรมาแล้วเมื่อยแต่ด้านหลัง
ครับผม

ก็พี่มาเห็นไหมมันยืดแต่ข้างหลังอย่างเดียวอะ
ไปทำอะไรมาแน่นอนเมื่อคืนคงหนักแหละนะครับผม

เอาไปไปไป คิดมากไปดูหนุ่มคนนี้ดีกว่า ทำอะไร
วัย ยี่สิบเก้า ปี เข้ามาพร้อมกับพ่อแม่บุญธรรมของเขาที่เป็นชาวดัตช์นะฮะ
เขามีชื่อว่าศิวะแต่ไม่มีนามสกุล
แล้วก็ มีเอกสารนะต่างเนี่ยนะเก็บไว้เนี่ยครบหมดทุกอย่างเนี่ยมาประมาณสิบปีแล้ว นะ ครับ
ก็เลยเมื่อตอนเที่ยงของวันที่สองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายศิวะโกเบสนะฮะ ซึ่งก็เป็นหนุ่มไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปี อืม
มากับนายเวลแล้วก็เป็นข้าราชการนะฮะเกษียณอายุแล้ว
กับนางมาโก้โกเบสชาวเนเทอร์แลนด์นี่แหละ
ก็เป็นพ่อแม่บุญธรรมนะของหนุ่มศิวะคนนี้แหละ
หนุ่มเซว่าเขามาตามหามารดาและก็บิดาที่แท้จริงของเขา
เรื่องราวเกิดขึ้นนะฮะที่โรงพยาบาลราชบุรี
จากการตรวจสอบเอกสารทราบว่าก่อนหน้านี้ในศิวาที่แรกคลอด
ก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลที่ราชบุรีนี่แหละ
แต่ก็พ่อแม่เนี่ยนะฮะพอคลอดเสร็จไม่มารับตัว

เฮ้ยเจออย่างนี้ฟรีแลนซ์บ่อยนะแบบนี้เยอะมากเลย
ต้องส่งไปที่บ้านพักเด็กอ่อนพญาไทย
ทางโรงพยาบาลก็พยายามหาข้อมูลการคลอด
ย้อนไปจนเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ก็ต้องบอกว่ามีเด็กคลอดจำนวนอยู่สองราย
ที่มีนามสกุลแล้วก็ข้อมูลไม่สอดคล้องกัน

ก็เก็บไว้เพียงแค่สิบปี

แต่ก็พยายามติดตามให้ได้มากที่สุดนะคะโดย
โดยการที่ก็มีนักสังคมสงเคราะห์นะฮะ

ประสานงานแล้วก็ติดต่อหามันดาของนายศิวะให้ได้

ยากนะพี่ม้า เพราะว่าเกือบสามสิบปี
แต่ว่าเธอเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม?
ไลออน ไลออน

เด็กอินเดียคนหนึ่งเนี่ยที่พลัดภาคจากแม่ตัวเองเนี่ย

จนกลายเป็นแบบฝรั่งฝรั่งไปแล้ว
ผลปรากฏว่าเขามีความรู้สึกว่า

เขาประมาณห้าขวบมาก
คือพูดรู้เรื่องแล้ว แต่เขาจำเมือง โอเค
ชื่อที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ย

ก็หาไม่เจอจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย

นี่ based on true story นะครับผม

หรืออะไรอย่างนี้ซึ่งแปลว่าไลออน อ่าโอเค

ในชีวิตพี่ยังเลยอยากไปมาก

ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะกรมอุทยาน
ก็ขอปรับขึ้นราคาค่า

นี่แหละค่ะก็จริงเขามีการปรับปรุง
พัฒนาอำนวยความสะดวก

การให้ความรู้การรักษาความปลอด
คนบอกว่าฉันพูดถูกสุนัขบิดขี้เกียจ

ไอ้เลวนี่มันทีหลังอย่ามา

น้องรถเมย์เขากำลังหน่วงเขาอยู่ พูดต่อไปพูดต่อ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พิจารณา

กำหนดอัตราค่าบริการสำหรับ

เขาคิชกูฏ บริเวณหน่วยพิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติจากเดิมในอัตรานะคะบุคคลชาวไทยเนี่ย ครับ
ก็เพิ่มเป็น ยี่สิบ บาท

ก็เปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ บาท
บุคคลต่างชาติบ้างถ้าเป็นผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น๑๐๐บาท

โอเคนะครับผมมีโอกาสก็ไป

แน่นมากถูกต้อง เยอะเพราะว่าเปิดแค่แป๊บเดียว
ประมาณสามเดือนแล้วก็จะปิดแล้ว
เดี๋ยวดูช่วงหน้าลูกสาวฉันสวยสวย

รวมถึงน้องชายของผมด้วยหุ่นนี่แซ่บเวอร์ ใครคะน้องชายพี่

ลูกชายฉันเหมือนกัน ลูกชายพี่เหรอ?

ช่วงหน้าสักครู่ครับ

วันนี้เที่ยวเล่นเหรอคะคุณแม่ ไปเที่ยวเล่นเล่นเฉิดฉายนะคะ

ค่ะนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่า
ทุกครั้งที่นางออกไม่ว่าจะงานไหน

ตอนนี้ค่ะงานนี้ก็เรียกได้ว่าจัดขึ้นที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
นางก็สวมชุดสีทองอล่าอลามเลยทีเดียวเห็นไหม

อ่านะลึกหลังลงไปถึงขนาดนั้นเนี่ย

เบาเลย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ

มาผสมผสานให้มันเป็นความทันสมัยได้ก็ออกมาเป็นอย่างนี้

ใคร โตโน่ครับผม ลูกชาย โตโน่ ไปทำอะไร

ตอนนี้อัพเลเวลใส่กางเกงในถ่ายแบบกัน
โตโน่บอกคำนึงว่า ทำไมทางนั้นนะ

ตรงนี้เลย พี่ม้าพี่ม้าหันไปดู

อาย แทน ฉัน อาย มาก นะฮะ โตโน่ภา คินแซ่ บเหลือ ขนา
ถ่าย แบบใส่กางเกง ในตัวเดียวเพื่อการกุศลอายมาก
โดยเฉพาะงานนี้เนี่ยมาครบทั้งซิกแพคแขนล่ำ

โตโน่ก็จะถอดเสื้ออ่าใช่แล้วนะครับผม
เป็นอาหารตายกับเก้งกวางบางชะนีนะครับให้ฟินกันทั่วหน้า
แต่ล่าสุดโตโน่นะฮะได้อัพเวลนะครับผม
ด้วยการถอดบนถอดล่างอล่างฉ่างรับซัมเมอร์เลยทีเดียวนะครับ
เมื่อวันที่สามกุมภาได้มีภาพหนุ่มโตโน่
ออกมาให้เจ้าตัวเนี่ยนอนบนแพรยาง
ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวพร้อมโชว์หุ่นล่ำลอยสักเลิศ
อีบ้า วอเตอร์
แต่โตโน่บอกว่าขอให้โฟกัสที่หุ่นของผมแล้วกันนะครับ

และล่าสุดก็บอกว่าโตโน่บอกว่าถ่ายการกุศลครั้งนี้เนี่ย
รายได้ทั้งหมดสมทบทุนช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้

ใครอยากได้บุญก็ไปอุดหนุนกันเลยนะจ๊ะ

อุดหนุนลูกชายฉันได้ไปช่วยในเรื่องของการกุศล

นะเอ้าคุณชาคริสเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่า
คุณวุ้นเส้นเป็นข่าวมือที่สามเขาบอกว่าเขายังเป็นห่วงอยู่เสมอ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำงานเยอะมากแล้วจะมีกรณีข่าวที่แบบว่า
คุณวุ้นเส้นไปตกเป็นข่าวว่าเป็นมือที่สามทำความรักของคุณน้ำชากับไฮโซโพกเนี่ย
เขาต้องเลิกรากันยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
พี่ชาคริสก็บอกว่าส่วนเรื่องที่ไปนัดทานข้าวกันเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้รู้
เขาไม่ได้ยุ่งกับเรื่องที่มีข่าวออกมานะคะ

เขาบอกว่ายังไงเขาก็เป็นกำลังใจให้อยู่ดี
เขาก็ยังเป็นห่วงพี่วุ้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไปเถอะ
เป็นห่วงแล้วเลิกทำไม